ท่านผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเดือดร้อนเหลือเกิน
อยู่แถวนนทบุรีนะฮะหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอไซน้อย
มีเพื่อนบ้านเป็นจ่าทหารเรือค่ะแม่ความจริงน่าจะอุ่นใจนะ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมมีเพื่อนบ้านเป็นเจ้าหน้าที่ดูพึ่งพาได้
เผื่อเกิดหงเกิดเหตุอะไรสุดท้ายจ่าทหารเรือนายนี้เนี่ย

ชาวบ้านอ้างว่าเกะกะระรานไปทั้งหมู่บ้านเลยอะ เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ อืม ออกพร้อมกันอย่าออกพร้อมกัน เขาก็ไม่รู้หรอกพี่ว่าพี่จะออกเวลาไหน เขาคนแก่พี่เขาคนแก่เขา เขาก็มานั่งอยู่ มันต้องสังเกตเสียงผม ฟัง เสียงดิ ไอ้นั่งกับผมไม่เคยว่าหรอก ไอ้เป็นอะไรต้องออกทุกครั้งเลยต้องเผอิญพร้อมกันทุกครั้งเลย มันได้ยินเสียงเขาวิ่งออกมาแล้ว เข้าไปเข้าไปไม่มีอะไรไม่ต้องมายืนประทานหน้าไม่ต้องมายืนคุย
นี่เป็นคลิปวงจรปิดจากบ้านผู้เสียหายนะครับที่บอกว่ากำลังถูกเพื่อนบ้านที่เป็นจ่าทหารเรือ
ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย คือถามว่าด่าเรื่องอะไรทางผู้เสียหายบอกว่าทางพ่อของเขาเนี่ย

เขาเคยสั่งเอาไว้ ห้ามพ่อเขาออกมาจากบ้านเลยด้วยซ้ำ ห้ามออกพร้อมกัน
เพราะไม่ชอบขี้หน้าพ่อเขา เมื่อไหร่ที่เห็นพ่อของเขาเนี่ย ฮัลโหลได้เหรอคะ
จะออกมาตะโกนด่าเหมือนในคลิปอุ้ยแล้วเมื่อแปดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ทหารยศจ่านายนี้เนี่ยนะ ก็มาด่าทอมาพูดจาข่มขู่ที่บ้าน
นะมาข่มขู่พี่ชายเขาด้วย จนเมื่อวันที่สิบธันวาคมต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
นี่นะฮะที่เขาอัดคลิปเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ อีกคลิปหนึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดสดร้อนร้อน
เมื่อวานนี้สิบเอ็ดธันวาคม ผู้เสียหายบอกว่าขับรถสวนทางกับจ่าโอม

อยู่เนี่ยย้อนรถกลับมาแล้วมาเคาะกระจกรถเขาเรียกให้ลงจากรถ

เดินมาแล้ว

อันนี้หนูมาหาพ่อหนูค่ะ ไม่ได้มีอะไรใช่ปะ

นี่ทางฝั่งนี่ฝั่งนี้เขาก็พยายามเดินเข้าไป
คือเขาบอกมันเป็นการข่มขู่คุกคามแบบมาถึงตัว
จนเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวมาก
โดยเฉพาะพ่อเขาอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
แล้วจ่าโอมบอกไม่ชอบขี้หน้าพ่อห้ามพ่อออกจากบ้าน
ก็มันบ้านเขา มันไม่ได้นะคะ
ออกหน้าบ้านไปเป็นถนนก็เป็นทางสาธารณะนะ
ไม่ใช่ของสิทธิ์ของคนใดคนหนึ่ง
แล้วพ่อก็เพิ่งผ่าตัดมายังไม่ค่อยแข็งแรงด้วย
จากที่เคยลงบันทึกประจำวันก็เลยตัดสินใจ
เมื่อวานนี้ไปแจ้งความเลยนะฮะ
ด้วย วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่

อยู่ในอำเภอไซน้อยนะครับที่นนทบุรี
นี่ฮะคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไป

เขาบอกเขาขอชี้แจงอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าคู่กรณีบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือคุณพ่อของผู้เสียหาย
ที่บอกว่าห้ามเขาออกจากบ้านห้ามพ่อเขาออกจากบ้านเนี่ย
คือทางจ่าโอมเนี่ยบอกว่า พ่อของ คุณนัทผู้เสียหายเนี่ย
มาพูดจาหยาบคายใส่พ่อกับแม่เขาก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสามจนถึงปีนี้เนี่ยมันสามปีมาแล้ว
ส่วนแม่ของจ่าโอมนะชื่อป้าอ้วน บอกว่าเวลาเช้าเนี่ย
แม่เนี่ยเดินออกกำลังกายหน้าบ้าน
เดินมา เหยียดแข้งเหยียดขา

แต่พอเดินผ่านหน้าบ้านคู่กรณีเนี่ยพ่อของคู่กรณีก็ด่าหลายครั้ง
ลองฟังดูหน่อยนะฮะ
ไม่ได้ด่ากูไม่ได้พูด
แล้วมึงจะเอายังไงเนี่ยมึงพูดอยู่หยกเนี่ยมึงด่ากูเมื่อวานนี้
แล้วมึงจะเอาไงเนี่ยแล้ววันนี้มึงด่ากูอีกเนี่ยมึงจะเตะมึงอายุเท่าไหร่แล้วมึงจะมาเตะกูเนี่ย
ไหม มันบอกว่าโอ้ไม่รู้เรื่องก็พูดไปแล้วก็พูดไปแล้วก็โมโหเหมือนอยากจะตบเขาอะ อ้าวนี่ทางฝั่งของบ้านของจ่าโอมเขาอ้างว่าทางฝั่งพ่อของผู้เสียหายที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยชอบมาด่าทางฝั่งพ่อกับ

เขาแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมชอบมาด่าพ่อกับแม่เขา
เขาก็เลยต้องวันที่เกิดเหตุเนี่ยขี่รถมาจากที่ทำงานเพื่อมาเคลียร์
คำถามคือเวลาเคลียร์กันแล้วเอาปืนไปเคลียร์ทำไม
เรื่องพกปืนไปเนี่ยเอาไปขู่เขาหรือเปล่า
จ่าโอมยอมรับว่าพกปืนไปจริง แต่มันอยู่ในกระเป๋านะ
แต่ชาวบ้านบอกแหมต่อให้อยู่ในกระเป๋านี่มันเป็นปืนอะ
ใครเห็นก็กลัว คือแค่พูดว่ามีปืนก็กลัว
แล้วยิ่งเห็นก็โอ้โหไปกันใหญ่เลยจะมาบอกว่ามันอยู่ในกระเป๋ายังไง
จ่าโอมบอกว่าปืนที่เขาครอบครองอยู่เนี่ยมีอยู่สองกระบอกนะครับคือ
ปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกซึ่งจะเก็บเอาไว้ที่บ้าน มีทะเบียนถูกต้อง
ส่วนอีกกระบอกหนึ่งจะพกติดตัวเอาไว้เป็นประจำ
ส่วนที่เห็นว่าที่ว่าไปมีปัญหาอะไรกับทางฝั่งของเพื่อนบ้าน
ของชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยจ่าโอมบอกอันนั้นบีบีกัน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี้ยหรือครั้งครั้งก่อนครั้งก่อนก่อนเนี้ย มันเกิดจากเขาเรียกอะไรอะความบันดาลโทสะที่ความเป็น
ที่ไม่ได้รับรู้อะไรแล้วมันต้องมาโดนกับพ่อแม่พ่อพ่อแม่เป็นสิ่งที่สูง
เป็นสิ่งที่สูงที่สุดในชีวิตของลูกแล้วอะครับ
ผมรับไม่ได้ก็เลยถึงให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อันนี้พ่อแม่ลูกบ้านจ่าโอมเขาก็พยายามชี้แจงว่า
พ่อกับแม่เขาเนี่ยถูกชาวบ้านด่าก่อน
บางทีเขาก็ต้องมาเคลียร์นะอยู่ที่ทำงานรู้ว่าพ่อกับแม่ถูกด่า
ต้องรีบขี่รถมามาเคลียร์กับชาวบ้าน
ไอ้ปืนที่พกมาเนี่ยมันบีบีกันปืนจริงอะมีมีอยู่สองกระบอก
แต่ชาวบ้านบอกโอ้โหมาแต่ละทีเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่อย่างไรนะนะ
แต่เขาบอกอันนี้แหละบีบีกันของเขานะครับ
เอาทางฟังทางชาวบ้านบ้างนะครับชาวบ้านเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
วันนี้มีนักข่าวมานะมาสัมภาษณ์เนี่ย
จ่าโอมกับพ่อกับแม่เขาก็พูดจาดี
ก็เหมือนกับเวลาที่ชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจแล้วตำรวจมาแหละจะโอ
บ้านจ่าโอมก็พูดจาดีแบบนี้นี่แหละ
ชาวบ้านบอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเขาทนไม่ไหวจริงกับพฤติกรรมของบ้านนี้
อย่างบางทีเนี่ย เขาจะชอบคอยไปส่องดูว่า หน้าบ้านของชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงก็มี นะฮะ
หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบ้านตรงข้ามเนี่ยเขาบอกเขาติดไฟเอาไว้นอกบ้าน
พอกลางคืนเปิดไฟบ้านจ่าโอมก็หาว่าไฟแยงตา
ก็ไปด่าเขาก็มีไปทุบกระจกบ้านเขาก็มีนะ
หรือเวลาถ้าถอยรถออกจากบ้านแล้วควันรถเนี่ยมันพุ่งนะเข้ามาเวลาผ่านหน้าบ้านจ่าโอม
โอมบอก ให้ถอยรถให้ให้ดีถอยยังไงก็ได้ไม่ให้มีควัน
ซึ่งล่าสุดบ้านเนี้ยเขาย้ายออกไปแล้วชาวบ้านบอก
ย้ายออกเลยเหรอคะ เขาทนไม่ไหวเขาคงไม่รู้จะถอยยังไงไม่ให้มีควัน
แล้วเวลาจ่าโอมออกมาอะไรกับชาวบ้านเนี่ยชอบพกปืนมาไงชอบพกปืนให้เห็นเขาก็กลัวกันหมด
ยังมีเรื่องที่ซอยข้างบ้านจ่าโอมจัดงานขึ้นบ้านใหม่
จ่าโอมก็ไปโวยวายเขาบอกว่าเขาเสียงดัง
เราคุยกับคุณส้มนะฮะเป็นหนึ่งในคู่กรณีของจ่าโอมนะครับบอกว่าเคยผ่านหน้าบ้านจ่าโอมแล้วถูกตะโกนด่า
บอกถ้ายังไม่เลิกตั้งวงนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรไม่รู้ว่าจ่าโอมเนี่ยพูดถึงใคร
กระทั่งขากลับผ่านอีกนะก็เลยถามไปว่าเออมีอะไรหรือเปล่า
อยู่จ่าโอมเดินพุ่งมาหา แล้วแม่จ่าโอมก็เดินตามมาอีกยกมือถือมาถ่ายคลิป
นี่เหตุการณ์วันนั้นนะฮะ ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ นี่วัน
วันจัดงานเลี้ยงนะมานี่มาโวยวายเรื่องเรื่องเสียงดงเสียงดัง
แล้วแม่จ่าโอมก็เดินมาถ่ายคลิปเอาไว้

ตอนนั้นเขาบอกมีคนที่นั่งกินส้มตำเนี่ยมาช่วยห้าม
ก็ขอโทษขอโพยกันไปแต่จาโอมก็ไม่หยุดนะฮะ
แล้วขู่แล้วก็เอาเอาเรื่องปืนมาขู่อีก นี่
จะพุ่งเข้ามาให้ได้แล้วก็ถามว่ารู้ไหมกูเป็นใคร
คือชาวบ้านเขาบอกเขาเจอกันหลายหลังอะ ไม่ได้เจอกันแค่ หลังสองหลังนะครับ
จนวันนั้นต้องโทรเรียกตำรวจมาเคลียร์
แล้วพอตำรวจมาก็เหมือนเดิม
คือเวลาตำรวจมาเหมือนกับนักข่าวมาในวันนี้ชาวบ้านบอก
บ้านนี้เขาก็จะพูดจาดี ดูเรียบร้อย
พอพี่เรียกตำรวจมาใช่ไหมล่ะ
พอตำรวจมาเขาก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
เขาจะพูดแบบเป็นหลังมือเลยทีนี้
เขาก็ว่าผมเป็นลูกผู้ชายพอผมไม่ทำอะไรพี่หรอก

แต่พอตำรวจกลับไปปุ๊บมันเอาอีกพี่ก็เลยโทรเรียกตำรวจมาอีกรอบสองอ่า ตำรวจมาก็บอกว่าให้หยุดพอได้แล้ว พอตำรอบสองตำรวจกลับไปอะมันก็ค่อยมันก็จะตะโกนมาอยู่แต่มันก็จะเบาหน่อยก็จะตะโกนมาว่าเดี๋ยวมึงได้เจอปืนกูแน่ เอาเป็นว่าเขาบอกเขาเจอกันหลายหลัง

คำถามก็คือว่าเอาเป็นทหารเรือด้วย
กับชาวบ้านเนี่ยคือถ้าชาวบ้านหลังไหนผิดแบบไหนอะไรยังไง
เขาบอกก็ไปแจ้งความหรือว่าก็มาคุยกันอย่างมีเหตุมีผล
ไม่ใช่ยกปืนเอาปงเอาปืนอะไรมาด้วยเนี่ยหรือมาขู่ว่ากูเป็นใครรู้ไหมเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าไปแจ้งหน่วยงานต้นสังกัดของจ่าโอมแล้วนะฮะ
โอมเป็นจ่าทหารเรือนะฮะผู้บังคับบัญชาบอกว่าก็ทำได้แค่ตักเตือน
ชาวบ้านเลยบอกเอาแล้วจะให้ทำยังไงต้องอยู่กันหวาดระแวงแบบนี้เหรอ
เกิดวันไหนเกิดยิงขึ้นมาหรือทำร้ายกันขึ้นมาทำยังไง
ส่วนจ่าโอมเนี่ยพอรู้ว่าต้นสังกัดบอกกับชาวบ้านว่าทำได้แค่ตักเตือน
เขาก็มาพูดกับชาวบ้านอีกบอกเก่งแต่ฟ้องต้นสังกัดนะ
แต่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ทีนี้พอเรื่องนี้เป็นข่าวออกไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จ่าโอมกับ พ่อกับแม่ยังไม่หยุดพฤติกรรมนะครับชาวบ้านบอก
มาไล่ด่าชาวบ้าน ที่ไปให้สัมภาษณ์ไปให้ข้อมูลกับนักข่าวด่าแบบด่าสารพัดเลย
คนที่ว่า ถ้าผิด เออ ดีเลิศประเสริฐศรีมันถึงได้มีเรื่องกันแบบนี้โอ้ต้องใจเย็นคือถึงจะเธอจะดีเลิศยังไงก็ตามแต่ในเมื่อเธอยังฟังคนพูดมาแบบนู้นคนนู้นพูดนี้
นี่คนนู้นน่ะก็พูดกับรอบข้างแต่เธอฟังแม่เธอคนเดียวเนี่ยเพิ่ง

พูดด้วยเหตุและผลทุกคนต้องมีเหตุและผลเธอคิดดูถ้าไม่มีเหตุมันจะมีผลได้ยังไงถูกป่ะ

ถ้าลุงบ้านตรงข้ามยังมีปัญหาอยู่เนี่ยก็ไปบอกให้ลุงเนี่ยเขาย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก่อน

อ่านี่นะฮะนี่น่าจะเหมือนชุดที่เราไปสัมภาษณ์วันนี้เลยนะ
อืมค่ะ เสื้อคล้ายคล้ายกันใช่ไหม เห็นไหมแล้วก็
เห็นไหมพอพอนักข่าวให้สัมภาษณ์เสร็จอะไรกลับมาเนี่ยเขาก็เดินไปหาชาวบ้าน

นี่เขาบอกถ้าบ้านไหนมีปัญหากับเขาก็ให้ไปอยู่ที่อื่นก่อน
แล้วก็ยังยืนยันว่าเนี่ยเขาต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าพ่อกับแม่เขาถูกชาวบ้านเนี่ยมาด่าก่อน
โอ้โหท่านผู้ชมฮะทีนี้เขาอ้างต้นสังกัดด้วย
ทางประธานหมู่บ้านนะครับคือคุณสุทัศน์พัชรามันนะครับ
ว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าต้นสังกัดของจ่าโอมเนี่ยมาช่วยเหลือชาวบ้านเหลือเกิน
มันเป็นปัญหาแบบนี้มานานแล้วเกิดวันดีคืนดีถึงขั้นแบบชักปืนขึ้นมายิงชาวบ้านขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง
นี่ฮะ ล่าสุดทางกองทัพเรือนะครับแล้วก็หน่วยขึ้นตรงบอกว่าได้ทราบพฤติกรรมของจ่าโอมแล้ว
เดี๋ยวจะ ให้ชาวบ้านเนี่ย มาให้ข้อมูลแล้วจะเรียกจ่าโอมมาสอบพฤติกรรม
ถ้าพบว่าทำผิดจริงจะถูกลงโทษทำรงวินัยอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้อีก
นี่นะฮะ ส่วนทางอาญาก็ต้องถามทางตำรวจอีกทีนึงว่ามันเข้าข่ายถึงขั้นอาญาหรือยัง
แต่ชาวบ้านบอกโอ้โหก็แม้ว่าจะไม่ทำร้ายร่างกายแต่ว่าบางทีบุกเข้ามาถึงตัวแล้วบางที
เขาก็กลัวน่ะ มีปงมีปืนให้เห็นแล้วอ้างว่าปืนบีบีกันแล้วเขาจะอยู่กันยังไงอย่าง
คือมันจะรู้ได้ยังไงปืนบีบีกันเห็นเป็นข่าวก็เยอะแยะบางคนใส่ลูกไม่ใส่ลูกมันหวั่นใจอะค่ะ